เราจะกลับไปติดตามอาการของน้องบอสนะครับนิสิตชั้นปีที่หนึ่ง
ซึ่งขณะนี้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
ครับก่อนอันนี้ก็เป็นข่าวคลึกโครมครับเนื่องจากว่าน้องบอสนั้น
ตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้ก็พูดกันมาว่า
ถูกรับน้องโหดบ้างล่ะหรือถูกรุ่นพี่บังคับบ้างล่ะ
ทำให้ปอดติดเชื้อ แต่ก็มีการชี้แจงกันไปทีละเปราะทีละเปราะนะครับ เบื้องต้นก็บอกว่า
เป็นช่วงเวลาของการที่น้องเนี่ยว่ายน้ำจะข้ามฝั่งแล้วก็อาจจะหมดแรงเลยจมน้ำ
ตอนนี้อาการโดยรวมของน้องบอสดีขึ้นแล้ว
โรงพยาบาลชนบุรีนั้นก็ถอดเครื่องช่วยหายใจ
แล้วพรุ่งนี้คาดว่าจะเข้าไปพักรักษาตัวในห้องพิเศษได้ตามปกติ
โดยทีมแพทย์โรงพยาบาลชนบุรีถอดเครื่องช่วยหายใจ
ออกจากนายโชคชัยทองเนื้อขาวหรือว่าน้องบอสนะครับ
อายุ สิบเก้า ปี เพื่อให้น้องบอสเนี่ยได้ฝึกหายใจเองตามปกติ

แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยการลุกนั่งรับประทานอาหาร

แต่ว่าทางคณะแพทย์ยังไม่ให้พูดโต้ตอบ

และยังต้องรอดูอาการอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนบุรีนะครับ
นายแพทย์ชุติเดชตาบองครักษ์บอกว่า
จากการประเมินสมองแล้วคาดว่าน้องบอส
สามารถออกไปใช้ชีวิตประจำวัน

แต่ยังต้องรอดูอาการว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากหายใจเองได้ชีพจรไม่เปลี่ยนแปลง

จะให้ออกไปพักฟื้นในห้องพิเศษได้
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตศรีราชา

วิทยาเขตศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
จังหวัดชนบุรี สาธารณสุข
อำเภอศรีราชาและโรงพยาบาลแหลมชะบัง
เข้าไปดูสภาพน้ำและแหล่งที่มาของน้ำภายในบ่อของมหาวิทยาลัย
โดยพาไปดูแหล่งที่มาของน้ำในบ่อพักแห่งนี้
ไหลลงมาจากภูเขาซึ่งอยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัย
ซึ่งก็ไหลลงมาตามท่อลงมาสู่บ่อดังกล่าวนะครับ
นอกจากนั้นพาไปดูปลาในบ่อน้ำโดยพบว่าก็ยังว่ายอยู่ในน้ำจำนวนมาก
ส่วนที่มีปลาตายเพียง หนึ่งถึงสอง ตัวนั้นเป็นเรื่องปกติ
เนื่องจากเกิดการน็อกน้ำเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับ
ทำให้น้ำฝนไหลสู่บ่อพักเป็นจำนวนมาก
ปลาบางชนิดปรับตัวไม่ทันก็เกิดอาการน็อกน้ำแล้วก็ตายนั่นเอง
ครับ หาเยี่ยมชมเอง
ก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆนะครับ
แล้วก็ บ่อที่เกิดเหตุแล้วกันนะครับว่าว่าเราใช้ทำอะไร
ซึ่งบ่อนี้จริงเป็นบ่อรับน้ำฝน
ผมก็เลยพาไปดูดูว่าแหล่งที่มาของน้ำที่ลงลงในบ่อเป็นยังไง
กับไอ้ไอ้แหล่งที่ว่ามันมันเป็นสารเคมีเนี่ยมันไม่ได้มันอยู่กันคนละส่วนกันนะครับ
หลังจากตรวจบ่อพักน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ไปตรวจบริเวณตึกเคมีซึ่งอยู่ใกล้กันกับบ่อน้ำ
เพื่อดูระบบการจัดการของห้องปฏิบัติการเคมี
ที่ไม่ได้มีการปล่อยน้ำลงสู่บ่อดังกล่าว
โดยในแต่ละครั้งหากมีการทดลองทางเคมีของบรรดานิสิต
สารเคมีต่างที่ใช้เรียบร้อยแล้ว
จะถูกจัดเก็บในถังภาชนะอย่างดี
และในปริมาณ หนึ่ง เทอมหรือว่า สี่ เดือน
จะมีบริษัทเอกชนมารับไปกำจัดอย่างถูกต้อง
ดังนั้นยืนยันว่าไม่มีสารเคมีชนิดใด
ไหลปะปนลงสู่บ่อน้ำดังกล่าวอย่างแน่นอน

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ